ชนบุรีนะคะมีการแชร์แชร์คลิปคลิปหนึ่งออกมาในโลกออนไลน์ค่ะ
เขาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งขับเบ้นป้ายแดงเลยนะ
เฉียวชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างซึ่งเขาจอดอยู่ข้างทาง
คนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างพร้อมผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นตัวเองมีความผิดไงลงมาจากรถโวยวายผมเป็นตำรวจ
แล้วคนที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยเขาจะมาเรียกรับเงินผมหรือเปล่า
พอกู้ภัยมาช่วยตบหน้ากู้ภัยอีกเอ้าดูคลิปกันค่ะ
เก็บจริงๆแต่แต่ต้องไปหาหมอไปเช็คก่อน ไม่เดี๋ยวจะเอาเรื่องว่าถ้าสมมตินะ ไม่ถ้าก็เห็นว่าเธอเข้า เดี๋ยวผมไปดูเมียผมก่อน
คนพวกนี้เหมือนเมืองจีนอะ
ไม่ใช่มึงฟังดิมึงไอ้เหมือนเมืองจีนอะโดดใส่หน้ารถ
เนี่ยค่ะในคลิปจะเห็นว่าให้คุณผู้ชมตัดสินเองนะ
คุณว่าผู้ชายคนนี้พูดจะรู้เรื่องหรือเปล่านะคะ
พูดอ้อแออ้อแอแล้วก็เดินเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยนะคะ
แต่ประโยคช่วงท้ายเขาบอกว่าเห็นไหม
คนที่เรียกรับเงินทำมาเป็นกระโดดใส่รถเนี่ย
มันเคยเกิดขึ้นในต่างประเทศเขาอ้างเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นกู้ภัยมาช่วย
กู้ภัยถูกตบหน้าด้วยอย่างที่ฉันบอกไป
ก็เลยจะต้องไปคุยกับกู้ภัยถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายกัมพลศรีพระภูบุตรอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นกู้ภัยไตรคุณธรรม
ดูแลพื้นที่นี้เล่าให้ฟังค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในซอยสพเสม็ดเก่า

ก่อนเกิดเหตุชายหญิงสองคนเขาขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมา
แล้วก็มาจอดชิดขอบด้านซ้ายตรงจุดเกิดเหตุ
คนขับขี่หยิบขวดน้ำขึ้นมาดื่ม
โดยมีผู้หญิงนั่งอยู่ด้วยอยู่บริเวณจุดที่เป็นพ่วงข้าง
จากนั้นผู้ชายที่ปรากฏในคลิปคนขับรถเบ้นป้ายแดงเนี่ย

ผู้หญิงที่นั่งอยู่ได้รับบาดเจ็บไหล่ด้านขวา
กู้ภัยก็เร่งประถมพยาบาลให้
ตำรวจสพเสม็ดก็เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจู่ค่ะ
คนขับรถเบ้นป้ายแดง อาการมึนเมาเดินโซเซลงมาจากรถอ้าง
เป็นตำรวจด้วยกล่าวหาว่าคนเจ็บจะเรียกรับเงิน
จะขู่กันโชคทรัพย์ก่อนที่จะผลักใบหน้ากู้ภัย

มาจับพยายามกระจับรุนแรงอยู่ครับผม
ก็เลยบอกพี่ครับเอออย่าเพิ่งจับคนเจ็บดีฝ่า
เพราะว่าเดี๋ยวคนเจ็บเขาจะเป็นเยอะขึ้น
ตามที่อบรมเรียนรู้มาครับ
พี่เขาก็เหมือนแบบผลักผมว่าน้องอย่ายุ่งเลย

ก็ใช้คำหยาบอยู่ครับก็มึงกูอยู่ครับ
ขึ้นมึงกูเลย ครับผมมึงอย่ายุ่งเลยดีกว่ามึงเงียบไปเลย
สามารถติดต่อได้เลยนะคะและยังไม่มีเจ้าหน้าที่ยืนยันด้วยว่า
สิ่งที่เขากล่าวอ้างคนขับรถเบนท์เนี่ยที่เขากล่าวอ้างว่าเขาเป็นตำรวจเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันด้วยซ้ำว่าเขาเป็นตำรวจ